กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะก็อัปเดตความคืบหน้าในคดีของคุณแตงโมซะหน่อยนะฮะ
จับพิรุษแก๊งสปีดโบ๊ทกันต่อนะครับ
เราสองประเด็นไปแล้วนะทั้งเรื่องของไฟไปแล้ว

เรื่องทุ่นเนี่ยก็มีคนไปจับพิรุธอีก
ว่าเอ๊ะภาพตอนที่เรือสปีดโบ๊ทกำลังจะมาจอดเทียบท่าพิบูรสงครามหนึ่งเนี่ย
มองไปท้ายเรือจ๊อปที่ทำหน้าที่เหมือนกับเด็กท้ายเรือในการวางทุ่นเนี่ย
มันเหมือนมีอะไรหรือเปล่าตอนที่หย่อนทุ่นลงไปในน้ำ
เหมือนกับมีมือขาวอยู่ใต้น้ำ
นั่นใช่มือของคุณตังโมพยายามขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
เนี่ยดูจังหวะนี้นะคะคุณผู้ชม
นี่ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปหลังจากที่คุณตังโมตกเรือไปเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วเนี่ยตอนที่นี่จังหวะนี้ค่ะเห็นไหมคะ
จ๊อปกำลังจับทุ่นเรือแล้วคือเหมือนกับเขาสารวนอยู่กับทุ่นนั่นน่ะ
บางคนเขาก็ดูแล้วเขาบอกว่าคลิปนี้พอเอาไปเพิ่มแสงเลยนะ
เหมือนกับเป็นมือคนเนี่ยเอื้อมคว้าทุ่นอยู่แล้วถูกสะบัดออก
บางคนบอกว่าเห็นไปถึงเป็นเงาที่อยู่ใต้น้ำเลย
เหมือนเป็นร่างเป็นแขนเป็นขาคนกำลังขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
จะจับทุ่นเพื่อเอาตัวรอดหรือเปล่า
แล้วก็ข้อสังเกตในโลกโซเชียลมีเดียก็มีเยอะ
แล้วก็บอกว่าดูสิถ้าสมมุติเกิดเป็นแบบนั้นจริงนะ
กลายเป็นว่าคนบนเรือโดยเฉพาะจ๊อปเนี่ยคือไม่ได้ช่วยเหรอ
มองคนกำลังจะจมน้ำเหรอนี่จงใจให้ให้จมน้ำใช่ไหมครับ
แล้วมันมีเหตุอะไรก่อนหน้านี้บนเรือไหมถึงขั้นต้องเอาชีวิตกันเลยเหรอ อืม
นี่ค่ะเป็นการตั้งข้อสังเกตแบบเยอะมากในโลกโซเชียลมีเดีย
บางคนบอกว่าโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้จริง
ถ้าคุณแตงโมพยายามตะเกียกตะกายใช้แรงเฮือกสุดท้าย
ในการจะดึงทุ่นเพื่อเอาชีวิตรอดเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้สงสารคุณแตงโมมาก

ใช่ค่ะทีนี้ประเด็นนี้เอายังไงดี
เราก็ต้องไปถามคนที่เขามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรือแล้วก็การวางทุ่น
ไปถามคนเดิมเลยค่ะพี่บอลคุณบอลธนกฤษวงสุวรรณเนี่ยนะคะ
แล้วคุณบอลก็อธิบายให้ฟังนะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการวางทุ่น
คือคุณบอลอธิบายว่าปกติแล้วเนี่ยเรือจะมีเป็นลูกกันกระแทกหรือว่าเป็น

ถูกต้องอยู่ที่ด้านหน้าหรือว่าด้านท้ายสองฝั่งเลยนะข้างละสองลูก
แล้วความสูงของน้ำช่วงระหว่างเรือมันไม่เท่ากัน
ก็เลยทำให้ทุ่นตรงนี้มันไม่เท่ากัน
ทีนี้เขาต้องใช้เชือกยาวกับเชือกสั้นช่วย
เขาบอกว่าเชือกสั้นจะต้องไปอยู่ท้ายเรือ
เชือกยาวเนี่ยจะอยู่หัวเรือเพราะว่าเวลาที่แบบเรือมันวิ่งปกติ
หัวเรือมันก็จะสูงกว่าท้ายเรือมันก็จะต่ำกว่าอยู่แล้วนะคะ
ธรรมชาติของเรือแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะแต่คลิปที่เห็นเนี่ย
ก็แปลกเหมือนกันที่เอาเชือกยาวมาใส่ด้านท้าย
เฟนเดอร์หรือว่าทุ่นเนี่ยมันก็เลยรากับน้ำ
มันผิดจากการใช้งานตามปกตินะ อะฟังที่คุณบอลอธิบายแล้วกันค่ะ
นะครับ ด้านหน้าจะยาวเพราะว่าสูงกว่านะครับ
ทีนี้ในจากในภาพเนี่ยเป็นการสลับกัน
ก็คือเอาลูกที่จะต้องอยู่ด้านหน้ามาใส่ด้านหลัง
ลูกที่ต้องอยู่ด้านหลังไปใส่ด้านหน้า
ด้านบนก็จะลอยเขินขึ้นไปเลยลอยสูงขึ้นไปนะฮะ
ที่จากที่จะอยู่ในตำแหน่งที่มันพอดีมันก็จะสูงขึ้นไปนะฮะ
ด้านท้ายจากตำแหน่งที่พอดีก็จะกลายเป็นตกลงมาในน้ำเยอะนะฮะ
มันก็เลยลาไปกับน้ำในภาพที่เห็น
น่าจะมีการพูดคุยแล้วบอกให้เปลี่ยนเขาถึงได้มาขยับ
มาขยับให้มันให้มันถูกซะเวลาใช้งานมันจะได้ใช้งานได้ครับ
จริงที่พี่มองอะค่ะเห็นมือไหมคะ
ไม่ใช่มันเป็นเงา มันเป็นเงาสะท้อนเงาเงาของน้ำเงาของแสงนะฮะ อืม
อันนี้คือสิ่งที่คุณบอลอธิบายจริงคืออธิบายในแง่ของหลักการ
เรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับทุ่นต่างๆเนี่ยนะคะคือคุณบอลเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มุ่งไปถึงว่าแบบ
มีมือมีอะไรอยู่หรือเปล่าทีนี้คุณบอลเนี่ยบอกว่าปกติเวลาที่จะล่องเรือ
จะออกเดินทางเนี่ยก็จะต้องเก็บทุ่นกันกระแทกข้างเรือก่อน
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะราน้ำแล้วเรือลำนี้ค่ะ
ตัวคุณบอลเนี่ยเป็นคนเก็บทุ่นการกระแทกส่งให้กับคนบนเรือด้วยตัวเอง
แล้วก็มีการอธิบายวิธีการใช้งานนะบอกกับทางคุณปอไปว่ามันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ
แล้วคุณบอลก็บอกว่าวันนั้นน่ะผมยังให้คุณตังโมน่ะจับแขนผมก่อนจะเหยียบข้ามขึ้นขึ้นเรือด้วย
ทีนี้อีกประเด็นนึงค่ะคุณผู้ชมประเด็นว่าเอ้ยวันที่เกิดเหตุอะมันมีการเปลี่ยนเรือกันไหม
เปลี่ยนลำเรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าบางคนเขาก็ไปเอารูปเนี่ยมาเทียบกันว่าอ้าว
ทำไมโครงด้านหน้าน่ะตอนแรกมันมีทั้งสีขาวพอมาดูอีกช็อตนึงมันเป็นโครงสีเงิน
สรุปคือมันเป็นเรือโคบอลแต่ว่ามันมีสองลำ
เพราะคนเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่เรือเทียบท่าไปจอดเติมน้ำมัน

ตรงนั้นโครงด้านหน้าที่เราวงกลมไว้เหนือจากจ๊อปมานิดนึง

ตอนจอดที่เติมน้ำมันมันเป็นโครงสีขาว

แต่พออีกจุดหนึ่งเห็นเป็นโครงสีเงิน

ค่ะทีนี้ก็เลยถามคุณบอลเรื่องนี้เหมือนกันคุณบอลบอกนะว่าจริงๆเรือเนี่ยมีทั้งหมดนะสี่ลำในไทย
แต่ยืนยันเลยว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนเรือหลังจากเกิดเหตุเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีเรือลำนี้คือลำเดียวแหละ
ตอนล้างทำความสะอาดเรือเนี่ยยังไม่มีเลย อันนี้คือที่คุณบอลบอกเพราะว่าพอกลับมาถึงผมไม่ได้ล้าง ก็เลยมีคราบไวน์อยู่

คือสิ่งที่คุณบอลยืนยันว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนเรือ
ยืนยันเรือแบบนี้ในไทยมันมีไม่กี่ลำมีสี่

สี่ลำกระจัดกระจายอยู่ที่อื่นด้วย

ส่วนที่อู่จอดเรือมีลำเดียวเป็นของคุณปอนี่แหละ

นะฮะแหม่ลำหนึ่งก็มันแพงอยู่นะคุณนะ

แต่ว่าเราก็ถามคุณบอลไปนะเกี่ยวกับเรื่องของ

แค่ตามหลักการเรื่องของทุ่นของเรือ